เขาเรียกกันว่าเป็นคู่หูดูโอ
เป็นคู่ที่สนิทสนมกันอีกคู่นึงสำหรับพ่อลูกคู่นี้
พูดได้เต็มปากเต็มคำว่าแม่คู่นี้ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงค่ะ
นี่เป็นไง คุณพ่อก็เก่งมาก
เก่งมากคุณพ่อนี่นี่คือจะให้คานเข่าอย่างนี้มันเจ็บเข่าลู
เอาท่านี้ละกัน เวลาเดินเดินงี้ลูก
ลูกทำตามโอ้แพมเพิร์ตตุงแล้วนะ
ก็จะดูตุ้ยนุ้ยนิดหนึ่งสำหรับแพมเพิร์ตของลูกนะคะ
คุณพ่อก็หาทำคุณลูกก็ทำเก่งเป็นคู่หูที่เข้ากันได้ดีทีเดียว
บอกแล้วว่าบ้านไหนที่ทิ้งพ่อกับลูกเอาไว้
จะเจอภาพความน่ารักความน่าประทับใจแบบนี้
เรียกได้ว่าคงจะสอนให้น้องมีกิจกรรมแล้วกันนะคะ
คงจะหาอะไรทำกันสนุกสนานเพลิดเพลินตามภาษาพ่อลูกอ่อน
เข่าแบบนี้มันไม่เอาไว้เดินนะลูกนะ
คานเข่าไปหาคุณหมอบกลับกราบทีนึง

เออต้องฝึกไว้ คุณน่ะฝึกไว้ ฝึกไว้
ในอนาคตคุณก็ต้องทำฝึกเอาไว้สิ

แต่ว่าอะไรที่บางอย่างเราไม่คุ้นเคยเราก็ต้องฝึกกันไป